คุณผู้ชมฮะเรามาต่อกันที่เหตุนี้กันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ที่สมุทรปราการ นี่เหตุอะไรนะ ที่สมุทรปราการคนร้ายเนี่ยอุกอาจนะคุณนะ
กระหน่ำยิงใส่ร้านประดับยนต์ริมถนน
เขาบอกโอ้โหยิงไปตั้งหลายต่อหลายนัดนะฮะ
หลังก่อเหตุก็ขับรถเก๋งหลบหนี
เจ้าของร้านยืนยันไม่เคยขัดแย้งกับใคร
นี่เป็นสภาพความเสียหายนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านประดับยนต์รับตกแต่งรถตู้
ริมถนนกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าของร้านพาผู้สิทธิ์ข่าวมาดูร่องรอยความเสียหายจากการถูกยิงคุณ
ประตูสังกษีด้านหน้าประตูกระจกด้านในนะฮะ
รูกระสุนทะลุกระจกเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจสพบางแก้วก็รุดมาตรวจสอบนะครับ
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่าผมเองเปิดร้านมาสองปี
ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครเลยนะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาประมาณตีสองกว่านะฮะ
คนร้ายขับเก๋งแจ๊สสีดำไม่ทราบทะเบียนมาจอด

จากนั้นก็ค่อยเลื่อนรถมาจอดที่หน้าร้าน
แล้วก็หน่ำยิงใส่หลายนัดทันทีแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับ
โดยผมเองก็ไม่มีเรื่องขัดแย้งนี่ผมย้ำไว้แบบนี้

นี่ทางร้านบอกว่ามันเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่ง
และเคยมีลูกค้าเอ่ยปากบอกว่า
ติดตั้งราคาถูกแบบนี้ระวังตัวหน่อยนะ
เดี๋ยวจะไปขัดแย้งทางธุรกิจกับใคร

แต่ผมไม่คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องจริง
จนกระทั่งเกิดเหตุถูกยิงกระหน่ำร้านแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองยี่สิบสี่นาทีครับ

แล้วก็ปั้งปั้งผมก็ออกมาดูครับ
ผมก็เคาะห้องเรียกลูกน้องครับ

หน้าร้านผมก็เห็นรอยวิถีกระสุนประมาณแปดถึงเก้านัดนะครับ
ตีหนึ่งกว่าจะถึงตีสองนี่แหละครับ
ตีสองยี่สิบสี่ นั่นแหละครับ ตามกล้องอะ

ก็ได้ยินเสียงยิงอีกสองนัด
ผมก็รู้สึกตัวแล้วตอนนั้น

แล้วตอนที่ระหว่างที่เขายิงเนี่ย
เรานอนอยู่ตรงนี้หรือว่าลุกขึ้นหลบเข้ามาข้างใน
ผมนอนหลบอยู่ตรงนี้ครับยังไม่กล้าขยับตัวไปไหน
คือนอนลาบอยู่กับพื้นเลยครับหมด
เอากำบังที่โซฟานี่แหละครับ
นี่แหละครับเขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะสงสัยใครดี
แต่ยังโชคดีนะที่ผมรอดชีวิตมาได้นะครับ
ส่วนลูกจ้างที่นอนอยู่หน้าร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
โอ้โหคืนวันนั้นได้ยินเสียงปืนหลายนัดยิงเข้ามาในร้านนะฮะ
ผมเองกับแฟนนอนหมอบลงกับพื้นไม่กล้าโงหัวขึ้นมาเลย

เจ้าของร้านจึงเรียกแล้วพากันออกมาด้านหลังร้าน

หนีออกไปนอกถนนก็ไม่พบรถที่ก่อเหตุแล้ว

ปกติแล้วเจ้าของจะรับติดตั้งเบาะนวดไฟฟ้าราคาไม่แพง
แต่ก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใครนะครับ
ขอบคุณตำรวจสพบางแก้วที่ติดตามคดี

หากใครพบเบาะแสรถที่ก่อเหตุ
เมื่อกี้เห็นในภาพวงจรปิดใช่ไหมฮะ
มีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทด้วยนะครับ

คันนี้นะฮะที่คาดว่าเป็นคันก่อเหตุ
แต่ว่าเป็นหน้าที่ตำรวจนะฮะในการตามคดีต่อนะครับ